เรามาดูข่าวกันต่อนะคะ สุขใดไหนเล่าเท่าเพื่อนจะแต่งงาน

ร้องไห้ไปดีใจไปคุณเมพิชนา

ล่าสุดเจอคุณหนิงปณิตาบอกว่าดีใจมาก
ตัวแล้วนะคะเตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วค่ะ

คือหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวทั้งหมด ยี่สิบสอง คน

คนในวงการสิบสองท่านด้วยกันค่ะ
คืออัปเดตตอนนี้นะคะได้ธีมสีชุดเพื่อนเจ้าสาวแล้ว

นิงยังมีความลับที่ไม่เคยบอกใครมาบอกเรา

ข้อแรกเลยคุณหนิงเคยประกาศไว้ว่าตราบเท่าที่คุณเมพิชชนาธิ์ยังไม่แต่งงาน
ฉันนี่แหละจะเลี้ยงเธอทุกมื้อเลย
กินที่ไหนฉันจะไปออกตังค์จ่ายให้ตลอดเลยค่ะ
ต่อไปนี้ก็อดแล้วสิไม่ได้กินฟรีแล้วสิ
นิ้งก็บอกว่าพูดตรงฉันโล่งมาก
ข้อสองคุณผู้ชมสาวเมย์กับพี่อ้ำเนี่ยเขาเคยเดิมพันกันนะคะบอกว่า
งั้นก็เมย์ต้องเสียให้พี่อ้ำหนึ่งแสนเหรอ?

แต่ว่าค่าใส่ซองน่ะคุณอ้ำเคยบอกว่าถ้าเธอแต่งจะให้อีกทบหนึ่ง

ที่สำคัญนะคะคุณเมย์ต้องให้คุณหญิงอีกห้าหมื่นเออ
ทั้งหมดทั้งหมดก็เพราะว่าเขาพนันกันไว้ไง

ถ้าเราเจอกันมันมีคอมมิตกัน

ไปแต่งงานเลย
เขาพนันกันไว้ว่าถ้าเขาได้แต่งก่อน

แล้วให้หนิงห้าหมื่นพนันกันไว้นานแล้ว
ก็ให้สีผ้าให้ให้เสื้อเขาเรียกนะสีเสื้อ

ออกบานเย็นบานเย็นชมพูบานเย็นอะไรอย่างนี้

เพราะว่าวันแม่ปีนี้เตรียมแผนพาลูกสาวน้องนิรินไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปสองคนเลยไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะคะ
เขาบอกว่าเอาพูดตรงไปแล้วจะตีกันหรือเปล่า

แล้วที่สำคัญนะคะหนิงเขาก็สอนลูกดีนะ

ด้วยความที่อายุอาจจะฐานะแบบมีเงินอะไรอย่างนี้
แม่ไม่ให้เพื่อนแม่ก็ให้อย่างนี้
เด็กก็จะไม่รู้คุณค่าตรงนี้นะคะไปฟัง

ไปญี่ปุ่นกันสองคนน่าจะเป็น ใช่น่าจะเป็นทริปแรกอะที่แบบเดินทาง
ว่า เวลาจะได้อะไรมาเวลาจะใช้อะไรเนี่ยมัน
มันมันเหนื่อยนะคนเราจะใช้ได้
ก็ต่อเมื่อ ใช่รู้คุณค่า
แล้วเราก็ต้องก็ต้องหามันได้เองจริง ๆ อันนี้ถูกต้อง นะ อืม ค่ะ จริง ยกให้ เลยนะคะ อืม ยอดเลย นะคะคุณแม่สาวสุดส ตรองจริง ๆ เลยนะคะเออค่ะ เอา แวะทักทาย ชอบแนวคิด การเลี้ยงลูกเขาอะเลี้ยงลูกเก่งมาก เออ ค่ะ คุณพลอย ก็ต้องแบบสตรอง